นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียดข้างรถและรถมหาสนุก
ออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

มันดูน่าสนุก นั่น

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไร ดูไม่รถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถมันรถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก

เราเจอกันนะครับทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น มาที่ไหนสนุกที่นั่น

นุก

จะเดินทางไปทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับ
เพื่อไปส่งความสุขให้กับทุกท่านนะครับ
ไปพร้อมกับดารามหาสนุกคนโปรดของคุณ

ใครคือตัวจริง
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เอเชียทีค

เวลาชาวต่างชาติมาเองก็ดี

แล้วตอนนี้เขาเปิดเต็มระบบเรียบร้อยแล้ว

คุณดีเจมะตูม คุณจียอนและคุณปอ
เชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นัวเนีย วันนี้ปิดร้านเพราะว่าต้องมาที่นี่
อ๋อ คุณจียอนคุณเปิดร้านอะไรอยู่ฮะตอนนี้

เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆดิให้เพื่อนได้พูดก่อน เอาเพื่อนพูดหน่อย ตอนนี้มีร้าน ขาย

ขายเสื้อผ้า ร้านดาซาค่ะ

ดูแนวทางแล้ววันไหน

เราเปิด ที่เปิด ร้านเราเปิดน้ำร้าน ไม่ใช่อันนั้นพิธีกรคน
ร้านชื่อว่า

ใครคือตัวจริงในวิชาความรู้นั้นๆ

โอเคเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านไปประจำที่กันเลยครับ

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
วันนี้ฮะรถมหาสนุกคันนี้ครับ

ซึ่งกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เป็นศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรมต่างนานามากมายเลยทีเดียว
ค่ะแล้ววันนี้นะคะมีน้องๆกลุ่มหนึ่งค่ะ

และสร้างชื่อเสียงในการแข่งขันดนตรีวงโยธวาทิตระดับโลกมาแล้ว
รถมหาสนุกของเราในวันนี้จะให้พี่ๆทุกคน
ร่วมกันตามหานักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริงค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านเลยครับ

สวัสดีครับ ผมปิ๊งฉัตรเฉลิมชัยวิโรจน์วิทย์

จริงค่ะคนนี้น่ารัก สุดท้ายหมายเลขสาม
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมน้ำพลอยกมลวิเศษกุลค่ะ

เราตามหานักดนตรีวงโยธวาทิต

ทั้งสามท่านจะมีเวลาคนละสามนาที

สิ่งที่คุณถามเขาอาจจะตอบตรง

แต่คุณมีเวลารวมทั้งหมดสามนาที โอเค
ต้องถามเบอร์สองเบอร์สอง งั้นถามหน่อย หมายเลขหนึ่ง แซกโซโฟนมีกี่รูคะ ครับ ผมเคย

แต่ว่าเพื่อนเดินไปนู่นผมยังนับแซก

ผมก็เดินหลงทางกับวงไปเลยครับ ครับ ถามหมายเลขหนึ่งค่ะ อยากชกกับกระเทยไหมถาม ไม่ใช่ เอาข้อมูล เอาข้อมูลเขามีสิทธิ์จะตอบอะไรก็ได้ เขาไม่ตอบอะ โอ้ยมันตอบไม่ได้อะ คุณคุณมีเวลาสามนาทีเองนะ เบอร์สามครับเบอร์สาม วงโยมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน ค่ะพี่ฟอย
มีไม่จำกัดคนค่ะแล้วแต่ไซส์ขนาดของวงค่ะ
หมายเลขสองค่ะ ตอนแบบซ้อมเหนื่อยมากไหมอะค่ะ ค่ะพี่นิดหน่อยครับผม ไม่เกี่ยวนี่จีบ เปลี่ยนทำไม เดี๋ยวนะ คุณในสาม

มากที่สุดนะ เอาอันนี้เลยเอาเอาเข้า เบอร์หนึ่งทำท่าดรัมเมเยอร์ให้ดูหน่อย เอานี้เลยเอาพี่ฟอยเอาเลย ค่ะ

ไม่ใช่ให้ดูหน่อยแต่แต่แต่แต่ตึงแต่ ตึงแต่ตึง เบอร์สามเบอร์สามแต่แต่แต่ เออ C I

งั้นเบอร์หนึ่งขอชื่อเพลงล่าสุดที่คุณเล่นในวงคุณฮะ
เออ สาวบางโพครับ

คุณซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือซื้อของกินครับ

เวลาเดินสวนกันคุณเดินชนกันหรือเปล่าครับ
ไม่ชนค่ะเพราะว่ามีระยะก้าวของแต่ละคนค่ะ

โยธวาทิตมีเครื่องดนตรีหลักๆอะไรบ้างฮะ
เออมีเครื่องเป่าค่ะ
แล้วก็มีกลองค่ะแล้วก็ดัมเมเยอร์ค่ะ

เวลาคุณซ้อมวงโยคุณซ้อมใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ สี่ถึงห้า

เวลาคุณซ้อมวงโยคุณใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณหกชั่วโมงครับผมอยากซ้อมเยอะกว่าคนนี้

ไม่เคยนับค่ะเป่าอย่างเดียวค่ะ

ชุดที่คุณใส่เวลาเล่นเนี่ยชุดเป็นแบบไหนบ้าง

แล้วก็เป็นรองเท้าเป็นเสื้อเป็นหมวกครับ
หมายเลขสองคะ สแนร์เครื่องที่คุณเล่นนะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ในตามท้องตลาดคะ ครับ

หมายเลขหนึ่งสองสามใครคือตัวจริง
สำหรับผมในใจนะผมคิดว่าเบอร์สาม

ผมเคยมีเพื่อนอยู่วงโยจะเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้

เบอร์หนึ่งเนี่ยไม่น่าใช่เบอร์หนึ่งนี่น่าจะแบบ
นัดเพื่อนไปเล่นเกมอยู่แถวบ้านนะฮะ

ผมคิดว่าเบอร์สามน่าจะใช่ตัวจริง สำหรับหนูนะคะเบอร์สองกับเบอร์สามมีสิทธิ์ที่จะใช่แต่ เบอร์หนึ่งอะดูมันสมาธิสั้น น่าจะแบบเล่นแบบแบบยูที่ที่เป็นแบบนานๆไม่ค่อยได้ เออแซก โซโฟนเบอร์เบอร์อะไรนะ แบบไม่
มีสมาธิอะนะ ใช่ไม่มีสมาธิ หมายเลขสามเนี่ยตูมบอกเลยนะ ไม่ใช่ หมายเลขสามเนี่ยใช่ฮะคนเป่าแซกโซโฟนยังไงก็ต้องทำไมอะ จริงเหรอ
รู้ว่ามีกี่รูหมายเลขสองเหมือนจะตอบดีในเรื่องของราคา แต่เขาทำการบ้านและ search ข้อมูลมาท เออ
Google ก็ไม่ใช่ คนที่เป็นโยตัวจริงคือหมายเลขหนึ่งฮะ เอาละดารามหาสนุกทั้งสามท่าน
คุณคิดว่าใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริงยกครับ
คุณจียอนเลือกหมายเลขสามกับหมายเลขสอง

คุณฟอยทำไมทำไมถึงชี้เป้าเป็นหมายเลขสามเลยอะ

Character คนเล่นวงโยธวาทิตจะดูเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อย
ดูมี ดูมีสมาธิหน่อย อีกสองคนดูแสบ จริงเหรอ
ดูไม่น่าจะมีสมาธิกับการเล่นดนตรีมาก
ก็อย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็หนูก็เลยว่าเบอร์สองกับเบอร์สามค่ะ
คุณมะตูมไม่เปลี่ยนใจเหรอครับ คุณเป็นเบอร์หนึ่งไม่เปลี่ยนใจ

อะไรที่เหมือนมันไม่ใช่ มันใช่แน่นอน เอ้ ย เอาละในรอบ เขาคิด ซับซ้อน ใช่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

ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง
เฮ้ย

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
โดยช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้วกับพี่ออเนี่ย

โชว์สาธิตความสามารถทางด้านดนตรีให้ชมด้วย

ที่เราเห็น ในการ โชว์แบบ เดิน สวนกันไปสวนกันมาแบบนั้นเลยอ๋อที่เขาแปร แถว กันเดิน ใช่ครับ

ไม่รู้ครับผมเดินตามนับรูแซกอยู่ครับ พื้นที่
ผมคือตัวจริงแน่นอน ใช่ เขาฉีกเขาฉีก กว้างประมาณสนามหญ้าเลยค่ะ แต่ความกว้างประมาณ ยี่สิบสองคูณสามสิบหก ค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ
บอลแล้วนะ ที่มันมีลู่วิ่งมีอะไรเงี้ยคือต้องใช้อย่างนั้นเลยเหรอ ความยากของวงโยคืออะไร ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การเดินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยครับเล่นดนตรีอะไรเงี้ย แล้วแต่คนนะครับแต่ส่วน

แล้วก็ต้องการเดินด้วยค่ะหลาย ๆ อย่าง

เอาอย่างงี้พวกเราก็เล่นไม่ได้ดิ ไม่มี เพราะเรา
สมอง ไม่ค่ะ ทักษะไม่

คุณเดี๋ยวผมจะเพิ่ม skill เข้าไป

หมายเลขหนึ่งเหมือนมาชี้ตัวผู้ต้องหาฮะ
ขวาพัน ไม่ใช่ ขอโทษนะ

เฮ้ย เฮ้ยคุณสังเกตไหมเขาต้องมี

เออได้ได้ได้อยากรู้ว่าเขาสวนสนามเป็นยังไง

ดนตรี
เบอร์หนึ่งเป็นดีกว่า เบอร์หนึ่งหนึ่ง
เบอร์สาม ไม่ใช่ เบอร์สามแข็งเบอร์สาม แต่งท่อ

เดี๋ยวผมจะให้ทั้งสามท่าน

พร้อมขอเครื่องดนตรีเลยครับ

นี่จะเป็นเครื่องดนตรีของนักดนตรีทั้งสามท่าน
ที่เขาอยู่ในวงโยธวาทิตนะครับ

วงโยธวาทิตของเราครับ

มีสาวเปล่า

เด็กมาส่ง หนึ่งกับสอง
หนึ่งสอง

มีหูมีตาหางยาว
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล มึงมา

วงดนตรีรถมหาสนุกแล้วครับ

ไม่มีใครตีกองแต๊กเสียงเขาแหลมมาคนแรกเลย
ต่อมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง

เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยในวงมหารถมหาสนุกเนี่ย

สามารถที่จะหลอกเอาปากแค่ไปประกบเฉยๆได้
เห็นด้วยกับเพื่อนฟอยเลยค่ะ

มีจังหวะหนึ่งที่แบบเออพยายามจะแบบเล่นไม่เป็น
แต่ว่าเบอร์สองก็คือใช่เลย

อะเมื่อกี้อะไม่มีเสียงแซกโซโฟนเลย

มีแต่ตัวทรัมเป็ตเลยค่ะ

เล่นดนตรีอะใครๆก็ฝึกซ้อมได้หลังเวที

เบอร์หนึ่งเนี่ยคือตัวจริงเสียงจริง

ในการเดินสวนสนามของแท้แบบโยธวาทิต
แต่หมายเลขสองเซอร์ไพรส์มาก

แสดงว่าตัวเขาก็น่าจะอยู่หนึ่งในทีมของโยธวาทิต

คุณมิ้วมีความเป็นโยธวาทิตมากกว่าเขาอีก

นี่ไง เพราะฉะนั้นบอกมาสิว่าเขาใช่ไม่ใช่เนี่ยนะ

เดี๋ยวเดี๋ยว คุณไม่มีสิทธิ์ หลอกสาวเขาไม่ ได้เดี๋ยว

ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง

และจังหวะหายใจตอนเป่าอะมันต้องมียกไหล่

ขอบคุณทั้งสามหมายเลขก่อนครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ไปพักก่อนให้ไปพักก่อน เดี๋ยวทั้งสามท่านนี้จะต้องออกมาโชว์ใหญ่ของเขาโชว์เดี่ยวของเขา แต่ว่าตอนนี้ครับเรามีการร่วมสนุกกับน้องๆที่กำลังรับ
และผู้โชคดีก็คือน้องทรายคนนี้นั่นเองครับ
นั่นก็คือคุณออฟ collector นักสะสมเสื้อผ้า
จากศิลปินดังระดับโลกของแท้มือสอง
และนี่คือเสื้อผ้าของแท้มือสองบางส่วน
ที่นำมาแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน

ราคาปาเข้าไปเกือบครึ่งล้านแล้วนะครับ
โดยเฉพาะราคาของเสื้อวงเนวาน่าตัวนี้
มาดูซิว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่
และน้องซายจะเชื่อคำตอบของปริศนามหาสนุกท่านใด

คิดว่าราคาเท่าไหร่คุณมะตูม

ตอบพี่มะตูมคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วอันเนี้ยก็คือแบบสกรีนก็ยังดีค่ะ
ก็คือแบบสักเท่าไหร่ก็ยังไม่แตก

คุณจียอนให้ราคาเสื้อตัวนี้ที่สองแสน

แล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถูกไหมฮะ

เห็นไหมปีหนึ่งเก้าเก้าสามได้เดี่ยวตรงนี้

บล็อกกล้ามนี่ตีซะหนึ่งแสนบาท
เพราะว่านาวาน่ามีเยอะมากในตลาดทุกวันนี้ อ๋อ

เสื้อนาวาน่าที่อยู่ในกรอบเนี่ยราคาเท่าไหร่

เสื้อเนวาน่าตัวนี้ที่อยู่ในกรอบเนี่ย
ราคาในตลาดเท่าไหร่ครับพี่อ๊อฟ มันยังถูก
ตัวเนี้ยผมอยากได้ประมาณสามแสน โอ้

เท่ากับว่าเสื้อตัวนี้ราคา สองแสนขึ้นไป

โอ้

ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง

ช็อก
ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์มหาสนุกครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วพบเลยครับ
โชว์จากปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่ง
ว่ายุ่งที่๖
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว one two เคนบา
เสียงไง เฮ้ย
โหดว่ะ ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว

ว้าวว้าวว้าวว้าว

Four.

โอ้โห ขอบคุณนักแสดงทั้งสองท่านด้วยครับ เชิญหมายเลขหนึ่งด้านหน้าเลยครับอันนี้โชว์แบบนี้เราเรียกว่าอะไรครับ เป็น

Stomp ครับ หรือว่าตีถัง และอันนี้มัน

โยธวาทิต จังหวะแบบคล้ายๆกันมั้งครับ

Parade Percussion อะไรเงี้ย อ๋อ เป็นเหมือน street parade percussion.

ใช้ทักษะ ทฤษฎีจาก วงโยธวาทิต คุณก็เลยจะบอก ทักษะเดียวกัน ใช่ครับ

เป็นนักดนตรีวง โยธวาทิตเหมือนเดิมใช่ ครับผมเนี่ยแหละตัวจริงผม
บอกเขาหลายรอบ ขอบคุณหมายเลขหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ ปรบมือด้วย เอา
ละครับ ทีนี้มาอีกหนึ่งหมายเลขครับ ครับ

โชว์จากปริศนามหาสนุกหมายเลขสอง
ข้อแขนต้องแข็ง
อะโห เนี่ย เท่ว่ะ เฮ้ย โอ้

โห
ว่ายุ่งที่๑๓
สวัสดีค่ะ

เอาเชิญหมายเลขสองบนเวที
เลยครับ เก่งมากอะ เฮ้ย ว้าวหมดเลยอะ เฮ้ยเก่ง มาก น้องมีแฟนยัง เอาจริงป่ะ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ยมีแฟนแล้ว อะ อันนี้อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับ

แล้วมันเกี่ยวกับวงโยธวาทิตยังไง

เอามาประยุกต์ใช้กันได้เลยครับผม โอเค และนี่คือโชว์ของหมายเลขสองนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เก่งว่ะ ขอบคุณครับ ชอบมากชอบมาก เอาละครับถ้าพร้อมแล้วพบกับ
โชว์จากปริศนามหาสนุกหมายเลขสามเลยครับ

โทสแขกอะโทสแขกนึง
โทสแขก

นี่ไงนมหมู

ขอบคุณครับ

ยังไงครับอันนี้ อ๋อเป็นงานอดิเรก เพราะงานหลัก เป็นงานอดิเรกค่ะ อืม

เลขสองเลยครับ ผมว่าหนึ่ง เราว่าหนึ่งกับสอง คือเบอร์หนึ่งเนี่ยผมว่าด้วยจังหวะอะไรของเขาเนี่ยได้ เออหนึ่งกับสองอะ
เพราะว่าจังหวะการตีของเขามีการ perform แบบฟรีสไตล์ แล้วก็จังหวะที่เขา อ่า
เล่นกับวงของรถมหาสนุกเนี่ยเขาก็เล่นเข้าจังหวะกับทีมของ
รถมหาสนุก ส่วนเบอร์สองเนี่ยคือแน่นอนกองแท็กเนี่ยมันยากมาก คนที่จะรวมแบบนั้นได้
เนี่ยมันต้องมีความแบบฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างนาน และ

การที่เล่นไอ้ flatland ของเขาเนี่ยอาจจะเป็น hop

เนี่ย อาจจะชื่นชอบแซกโซโฟน และเพิ่งมา ค่ะ
ซ้อมเพิ่งมาเล่น ไม่คิดว่าเราหลอกอ่า ไม่คิดไม่คิดอันนี้คือ

เนี่ยก็คือเชื่อว่านี่คือเป็นอาร์ตดิเรกของน้อง
เพราะว่าถ้าสมมติว่าคนที่เล่นเป็นจริงๆอะ

ตูมจะไม่ได้ดูทักษะในเรื่องของการแสดง
แต่ตูมจะดูในเรื่องของความมั่นใจและ inner

ความมั่นใจเขาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆๆๆอะ
ส่วนหมายเลขสามอะตูมคิดว่ายังไงก็ไม่ใช่

เพราะว่าดูจากการจับดูจากความมั่นใจ
ดูจากสีหน้าต่างๆอะคือแซกยังไม่ใช่อวัยวะอีกส่วนหนึ่งของเขาอะ
แต่หมายเลขสองอะตุงคิดว่าเขาไม่ใช่วงโยแล้ว เพราะสิ่งที่เขาโชว์อะจักรยานอะไม่ใช่งานอดิเรกแต่มันคืองานหลักของเขา ใช่ตุงคิดว่างานหลักของเขาอะคือ ทำไมอะ เหรอ
แข่งชิงแชมป์เลยนะไอ้จักรยานอะ
แล้วลองมาก็อาจจะเป็นมือกลองวงดนตรีกลางคืน

ใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุก

ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง

คุณฟอยบอกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง
คุณจียอนบอกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง
คุณมะตูมบอกว่าหมายเลขหนึ่งคนเดียว

เออ เออแล้วก็คือเบอร์สาม ถ้าเบอร์สาม

ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง

หนึ่งกับสามเหรอ

นักดนตรีที่คุณตีกลอง วงโยธ วาทิตอะ ตีกลองเมื่อกี้

แล้วก็ปกติโดยชีวิตจริงก็คือ
ซ้อมเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะ

โทษนะครับ ไปแข่งที่ไหนอะไรยังไงขนาดไหน
ก็มีล่าสุดจะเป็นซีเกมที่ประเทศฟิลิปปินส์ปี สองพันสิบเก้า

นักกีฬาทีมชาติไทยครับหมายเลขส
องครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แต่เขาเก่งทั้งสองอย่าง ตีกลอง ทีนี้ ที่นี้

เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์ครับ
ตำแหน่งในวงผมเล่นเป็น snare drum ครับ

เป็น snare เดี่ยวเลย นะครับ ใช่ครับ

ใช่ครับเป็นกลับมาช่วยน้องๆแข่งครับผม
เป็นรุ่นที่แบบไม่จำกัดอายุครับผม

สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ
เป็นศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์ค่ะ

หก น้องยังเด็กอยู่

นักดนตรีที่เป็นนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง

เพราะฉะนั้นดาราทั้งสามท่านตอบผิดหมดนะครับ
ต้องมาจับใหญ่บนเวทีแต่เดี๋ยวเราจะจับใหญ่หลังจากที่
ชมโชว์ของเรา เรียบร้อยแล้ว ค่ะ

วงโยธวาทิตโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์

นำไปใช้ในการแข่งขันระดับโลก
เป็นการประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์โลกนะครับ

และนี่คือโชว์จากโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์ครับ
วงโยธวาทิตสารศาสตร์สุขสวัสดิ์

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว
ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว

นั่นคือโชว์ของวงโยธวาทิตโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์นะครับ

นี่คือ เด็กไทยที่เรียกว่าสุดยอดเลย ค่ะ
แต่วันนี้พวกคุณทั้งหมดสามท่านตอบผิดหมดเลยนะครับ

ที่เข้าไปสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุกของเรานะครับ

ใครเจอรถมหาสนุกเข้ารอบเลยครับ

สุภาพสตรีก่อน Lady First เอามาตูมก่อน อ่า อะไรอะก็สุภาพสตรี อ่าให้จียอนก่อน เอาจียอนจียอน พี่อันชอบเลขอะไร เลขสอง ออกมาเป็น โอเค สี่สี่ เลขสองค่ะ เลขสอง
รถตุ๊กตุ๊กครับอ่า ถ้าปล่อยตรงนี้ก่อนจะเอาเบอร์ หนึ่งเพราะประตูมาที่หนึ่งเสมอ ถ้าอันนี้เป็นรถมหาสนุกคุณมะตูมเข้ารอบ

ออกมาเป็น หนึ่งสองสาม เอา โดนตกสูงเหรอ ฉะนั้นแน่นอนคนเข้ารอบครับคุณฟอยโดนี
ดัส เอาละครับวันนี้คุณปอยจะเป็นคน
ครับ กลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครั
และนี่คือช่วงแจ็คพอตมหาสนุกครับ ช่วงแจ็คพอตม

หาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอตจะต้องเลือกห้า
แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้ายให้ตรงกับ ห้า แผ่น

ตัวจริงเลือกไว้ แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่น

สามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าตรงกันห้าคู่รับ

เอาล่ะมาดูกันครับสิบสองแผ่นป้ายของเราสนับสนุนโดย

แผ่นป้ายที่หนึ่งนะคะน้องปาร์คเลือกอะไรคะ

The Riverfront โอ้ ตรงนี้เลย

โอ้ นวดเมื่อยก็ต้องนวด

อ่า อะ

วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ขอบคุณนักดนตรีวงโยธวาทิตของเราครับ

แว็กซี่ วางในตำแหน่งไหนครับ
แว็กซี่สาม แว็กซี่อยู่เบอร์สามนะครับ

เบอร์ สอง

เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาตะโกนอย่างนี้เหรอ?
ก็ตะกี้เขาไม่ได้เลือกไงฉีกบ้างไง อ๋อ

เอาเป็นไทยประกันแล้วกันครับ

เพราะฉะนั้นป้ายนี้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเลย

ออกมาเป็น
อ้าวไม่ตรงครับ
นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

คล้ายกันเป็นวัดเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกัน
ป้ายที่สองตรงไม่ตรง

ออกมาเป็น
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ไม่ต้อง
ออกมาเป็น โอ้หัวลำโพง

สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณยังไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะฟอย ผม

ถ้าเกิดผมป้ายนี้ผมไม่ใช่ป้ายหยุดอะ
ป้ายสุดท้ายนี้ ถ้าฟอยเปิดตรง อืม
พี่ให้สองหมื่น เพิ่ม จากหนึ่งหมื่นเป็นสอง เพิ่มนะ เพิ่มจากค่าตัว
หมื่น ตรงไม่ตรง ออกมาเป็น

บอยได้ไป สองหมื่น บาท
เดี๋ยวมาดูนะครับว่า แต่ละ ป้ายอยู่ไหน อ่ามาดูโฮมมี่นะครับ เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
วัดอรุณนะครับ วัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ที โอ เอ เป็น นี่ ไงเกือบแล้ว

สาวชิงชาเออนี่ไงสาวชิงชาอยู่นี่
ดินูสโตเป็นโอ้วัดสะเกจนะครับ
เบอร์ดี้ นี่
อยู่นี่ สุดท้าย ครับตำมั่วครับตำมั่วก็ต้องถูกนะ
นี่ครับวัดโพฝั่งนี้ปลาลาย

เยาวราช โอ้

หัวลำโพง เบนเน็ตนะคะ วัดสะเกต หัวลำโพง โอ

ได้เห็นเด็กๆได้เห็นวงโยธวา
คือรายการนี้ผมว่ามันเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่นะ
ได้มาโชว์แสดงฝีมือแสดงโอกาสต่างๆ
แล้วก็ผมว่าทำให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้จัก

เอาละวันนี้รายการรถมหาสนุกของเรานะครับ

พบกันใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ

คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะมาหาคุณ
มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้นมาที่ไหนสนุกที่นั่น

โปรดติดตามตอนต่อไป